คุณผู้ชมครับมาดูอภิมหาโครงการ
เมืองแห่งการใช้ชีวิตสู่โลกอนาคต
แล้วก็เป็นเมืองแห่งการอนุรักษ์สิ่งดีงามของประเทศไทยไว้ด้วย
สุขสยามเมืองมหัศจรรย์รูปแบบใหม่สืบสาร
แล้วก็ส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตท้องถิ่นไทย
สู่ไทยดั้งเดิมของแท้นะครับ
แล้วก็พร้อมจะเปิดให้บริการในปลายปีนี้แล้ว
ติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมเปิดให้บริการในปลายปีนี้
จัดงานแถลงรายละเอียดโครงการสุขสยาม
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะรวมทุกสิ่งดีงามจากทั่วประเทศ
นำเสนอสู่สายตาชาวโลก
ร่วมสร้างความภาคภูมิใจในศักยภาพและพลังของความเป็นไทย
และร่วมสืบสานมรดกทางภูมิปัญญาชีวิตวิถีไทยให้คงอยู่และส่งต่อคนรุ่นหลัง
ซึ่งก่อตั้งโครงการสุขสยามบนพื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร
เทียบเท่า สิบ ไร่ มูลค่าการลงทุน เจ็ดร้อย ล้านบาท
พร้อมนำเสนอมรดกทางวัฒนธรรมสี่ภูมิภาคของประเทศ

ทั้งอาหาร งานศิลปะ หัตถกรรม งานฝีมือ เวชศาสตร์ การแสดง การละเล่นพื้นบ้าน

จากผู้ประกอบการท้องถิ่นและช่างฝีมือจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย

หรือการร่วมกันรังสรรค์อันเป็นการดำเนินธุรกิจในกลไกของระบบนิเวศทางการค้าที่มีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืน
นำเสนอพรสวรรค์และสุดยอดผลิตภัณฑ์ของตนเองให้คนทั่วโลกรู้จัก
รูปแบบเมืองสารพัดสุข สนุกแบบไทยครบทุกมิติใน เจ็ด สุข
คือสุขเสน่ห์ สุขแซ่บ สุขสนุก สุขสร้างสรรค์ สุขสัมพันธ์ สุขสืบสาน และสุขสมหวัง
ประชาชนที่สนใจสามารถร่วมกิจกรรมในโครงการสุขสยามภายในดับเบิล
ถ่ายภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ครั้งแรกในโลก ได้ระหว่างวันนี้ถึงวันที่ แปด เมษายน
วันละ หก รอบ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ พาร์คพารากอน สยามพารากอน